เหตุการณ์ที่ลำพูนต้องบอกว่าเกือบตายเพราะไปยืนปัสสาวะนะฮะ

หนุ่มโรงงานไปตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อน
ใกล้กันมีวงกินเหล้าของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

สักพักหนึ่งหนุ่มโรงงานดื่มไปเยอะปวดปัสสาวะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นบอกว่ามายืนทำไมขวางหูขวางตาไม่ชอบเลย
มายืนปัสสาวะใกล้กันแบบนี้มันไม่ถูกใจ
ควักปืนรัวยิงเข้าไปบาดเจ็บสาหัส
พอสติกลับคืนมายอมรับทำไปเพราะเมา
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือภาพวงจรปิดนาทีคนร้ายใช้ปืนยิงนายดูสิตยอดดี
วัยสามสิบเก้าปีหนุ่มโรงงานทำกระเบื้องในจังหวัดลำพูน
ที่โดนยิงรัวหลายนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส

หลังเพื่อนในกลุ่มไปยืนฉี่ที่ริมพงยากข้างทาง
ขัดหูขัดตาวัยรุ่นอีกกลุ่มที่นั่งล้อมวงกินเหล้าอยู่ใกล้กัน
ความเมาบวกความคึกขนองนำไปสู่เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ตีสามวันที่ยี่สิบห้าตำรวจสพนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
ไปตรวจสอบเหตุที่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาหน้าตลาดแม่บัวเงินกลางเมืองลำพูน

ส่วนนายดูสิตถูกหามส่งโรงพยาบาลฮริพุนชัยไปก่อนหน้านั้น
ในสภาพโดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่รักแร้ขวาราวนมและหน้าอกสามนัด
ตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบเห็นเหตุการณ์ค่อนข้างชัดเจน
ในภาพมีชายหลายคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พยายามแย่งปืนกัน
ทีมสืบไล่สอบพยานได้ความว่าก่อนหน้านั้นนายดูสิตกับเพื่อนอีกสี่คนพากันมานั่งจิบเบียร์
กระทั่งเพื่อนในกลุ่มเดินออกไปฉี่ที่พงหญ้าแล้วเกิดมีปัญหากับวัยรุ่นอีกกลุ่ม
ที่จอดรถเก๋งนั่งดื่มกินอยู่ใกล้กัน
ห่วงนั้นถูกคู่กรณีคว่างขวดโซดาใส่
แต่โดนโต้กลับมาด้วยเสียงปืนที่ดังสนั่น
หากกระสุนสาดใส่ร่างนายดุสิต
จนล้มสุดลงจมกองเลือด
ไปฉี่เลยครับว่าจะกลับละครับ ครับผมครับ คือเราไปฉี่

ลงไปข้างทางเลยครับไม่ได้ใกล้รถเขานะลงไปข้างทางเลยครับ ครับ

แล้วตอนนั้นก็มีเสียงซุบซิบเหมือนว่าเขาจะด่าเราอะ

จนเราเดินไปถึงที่ที่เรานั่งกินอยู่ครับ

ครับพูดเลยแบบว่าให้ของรับเลยครับอย่างนี้เลยครับใครเก๋าใครเก๋าอะไรอย่างนี้ครับ
ว่ายังไงเนี่ยมั้งนะ ว่าใครเก๋ามาเลยอะไรอย่างนี้ครับ คดีนี้
มีพยานจำทะเบียนรถคนร้ายได้
แต่ยังไม่ทันให้ตำรวจตรวจเช็คอะไร

จึงพานายบุญล้อมเชิงดีวัยยี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนยิงเข้ามอบตัว
นางสาวเอภรรยาผู้ก่อเหตุระบุว่า
สามีมานั่งดื่มเบียร์รอรับตนเลิกงาน
หลังจากมีเรื่องสามีได้ส่งข้อความมาขอโทษ
พอตนกลับถึงบ้านจึงบอกพ่อแม่ให้ช่วยเกลี้ยกล่อม

ขณะที่เพื่อนในกลุ่มของนายพร้อมให้การว่า
ช่วงที่เกิดเหตุพยายามแย่งปืนกลับมา
เพราะไม่อยากให้นายพร้อมยิงซ้ำ
พยายามห้ามเพื่อนแล้วแต่เพื่อนไม่ฟัง

ก็มาแย่งไป ถูกไหม ครับ อ๋อแล้วเราก็แย่งกลับคืน
เราแย้งครั้งแรกหนึ่งก่อนหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมที่เราห้ามเขา
ไหมครับ ครับผม แต่แต่ว่าเขาพยายามเอาไปจนได้ ห้ามสุดๆแล้วครับตามในคลิปเลยครับห้ามแล้ว พอเขายิงเสร็จเราก็เลย
อ๋อแต่งมาเหตุจากกล้องวงจรปิดก็คือเราเลยเนอะ

ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า

ตัวเองก็เมาเพื่อนในกลุ่มก็เมาจนแทบจำอะไรไม่ได้
ทุกคนมาจำความได้ก็ตอนที่ตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดมายืนยัน

สุดท้ายอยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากขอโทษผู้เสียหาย

ไล่ยิงกันจนเกือบพบความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน